เราเจอผีที่ลานจอดรถห้างดังย่านบางแค ที่เราเห็นน่ะ
เขาเดินทะลุเข้าไปในเสาอะห้างเนี้ยเคยฟังจากคนอื่น
ส่วนมากเขาเจอกันดึกๆ แต่นี่เจอตอนสี่โมงครึ่งค่ะ
เพิ่งจะหาที่จอดรถได้สักพัก เราเจอผี ที่ลานจอดรถ ห้าง
ดังย่านบางแค ก็คือวันนี้เราไปเปลี่ยนเหล็กจัดฟันที่
ห้างห้างหนึ่งอยู่ย่านบางแคใช่ป่ะคะเราก็ขับรถไป
ปกติ แล้วตอนขาออกเออเดี๋ยวเราบอกก่อนลานจอดรถที่เราจอด
คือชั้น สองแอล ครึ่งค่อนข้างจะมืดมืดมากเลยทุกคน แล้วคือ
ทุกครั้งอะเวลาที่เราเดินออกมาจากห้างสรรพสินค้าหรือ
อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเดินเราก็จะต้องมองซ้ายมองขวา
มองขวามองซ้ายเพราะว่าเรากลัวเรื่องมิจฉาชีพใช่ไหม
คะ เสร็จปุ๊บพอเราออกมาจากที่เราทำฟันเสร็จอะที่
เราเดินปุ๊บเราก็มองซ้ายมองขวานะว่ามีคนเดินตาม
เราหรือเปล่าก็คือไม่มีบวกกับว่าฉันอะเออฉัน run
จอดรถชั้นเนี้ยมันค่อนข้างแบบมันเปลี่ยวอะแล้วมันก็
มืดเราก็ต้องมองซ้ายมองขวา เสร็จปุ๊บพอเราเดินมา

แบบเนี้ยเหมือนก้มเงยจัดของนั่นนู่นนี่

แบบเฮ้ยมันมีคนเดินตามเรามาด้วยหรออะไรเงี้ย
เพราะว่าข้างหน้าเราอะเราเห็นคนเราก็เลยแบบหลีตา
แบบเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่กระจกเราอะมืดแล้วก็หรี่
ตาผลิตตาเสร็จเฮ้ยเราตกใจทุกคนคือแบบ ที่เราเห็น
เขาเดินทะลุเข้าไปในเสาอะเออคือแบบเราก็แบบเฮ้ย
เราก็เฮ้ยอยู่ในรถอะแล้วเราก็จ้องอีกทีนึงคือคือ
เราคิดว่าคนอะเดินเหมือนเขาเรียกว่าเดิน pass อะ pass
เสาไปอีกอะอีกอีกต้นหนึ่งอีกล็อกหนึ่งอะไรเงี้ยเรา
เลยพยายามจ้องปรากฏ จ้องแล้วมันก็ไม่มีคนเท่านั้นแหละ
โอ้โห คือเราขับรถแบบไม่มีสติเลยนะ เพราะจริงๆเราจะ
ต้องออกทางขวาเพื่อเป็นทางลงแต่เราออกทางซ้าย
พอเราออกทางซ้ายมันคือการขับรถสวนเลนบนลาน
จอดรถอะแล้วคือเป็นความโชคดีมากที่แบบไม่มีรถ
สวนขึ้นมา เพราะว่าถ้ามีรถสวนขึ้นมาคือชนกับเรา
อะแล้วทางออกเราก็ออกผิดทางด้วยอะแล้วเราก็แบบโอ๊ย
ผมผมหัวขนตั้ง ผมตั้ง คือขับรถมาหัวใจเราก็เต้น
ตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกอะเพราะว่า คือห้างเนี้ยเคยฟัง
จากคนอื่น ส่วนมากเขาจะเจอกันดึกๆ แต่นี่เจอตอน
สี่โมงครึ่งค่ะสี่โมงเย็นโทษค่ะสี่โมงเย็นเรื่อง
ประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบนี่คือยังไม่หายตกใจ
แล้วคือแบบตัวร้อนมากนะคะ ก็เนี่ย เรื่องสยองมาก
กว่าสองบรรทัด คือเกิดมาก็ไม่เคยเจอแบบจะๆอย่างนี้ก็
คือเดี๋ยวคาดว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปทำบุญ ผมตั้งแบบ
ไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ด้วยความที่กระจกเราอะมืด แล้วก็หลี
ตาพอหลีตาเสร็จเฮ้ยเราตกใจทุกคนคือแบบ ที่เราเห็น
เขาเดินทะลุเข้าไปในเสาอะ ห้างเนี้ยเคยฟังจาก
คนอื่น ส่วนมากเขาจะเจอกันดึกๆ แต่นี่เจอตอนสี่โมง
ครึ่งค่ะสี่โมงเย็นโทษค่ะสี่โมงเย็นเรื่องก็ประมาณ
เนี้ยทุกคนคือแบบนี่คือยังไม่หายตกใจแล้วคือแบบตัว